อยู่ที่งานบุญเหมือนกันและที่สำคัญมีตัวเลขมาฝากด้วย

ไปกันที่นครพนมกันดีกว่าคุณผู้ชม

เขามีพิธีบวงสวงพญาศรีสัตนคราชยิ่งใหญ่อลังการ
ในงานเนี่ยมีสายยานพญานาคร่วมงานเยอะเลยนะคะ
หนึ่งในนั้นก็คือนักร้องหนุ่มสายมูน้องก๊อตจิรพัฒน์
คนนี้บอกเลยว่าสายมูแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์
ก๊อตเนี่ยมีโอกาสได้มาแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของงานในครั้งนี้ด้วยนะคะ
งานนี้หนุ่มก๊อตค่ะนอกจากจะมาร่วมงานแล้ว

เพลงดังของเขาเพลงพันปีที่รอคอย
ตอนนี้ไม่ต้องรอแล้วพ่อเอ้ยดังแล้วจ้ะ

รวมถึงขอพรของานแล้วก็ขอโชคขอลาบด้วยนะคะ
และงานบุญแบบนี้ใครถามหาตัวเลขมีแน่นอนค่ะ
มีตัวเลขมาฝากบันเทิงไทยรัฐแน่นอน
ซึ่งหนุ่มก๊อตเนี่ยขอเป็นตัวแทนละกัน
ทำการจุดทูปตามภาพเลยคุณผู้ชมค่ะ

มาก นำไปปักนี่นำไปปักที่พายบายสี เลขที่ได้เอาตาคิวเธอแล้วเอาไง โทษข้ามบทเพื่อน
แต่คุณผู้ชมช่วยดูกันหน่อยบางคนก็ว่า

สามสมมติว่าสามถ้าสอง

ใช่สองมันจะปั้นกว่านี้ฉันว่าสามไม่สามก็

ไม่ได้ เสียงหนูดังกว่าชนะ
เธอเสียงดังนี่คือแบบรีบดูเลขคาบบทเพื่อนตลอดเลย

มูให้สุดแล้วไม่หยุดที่อะไรเลย

ตามหนุ่มก๊อตค่ะเดินทางไปที่อืม

ต้องมีพลังงานบางอย่างซ่อนอยู่แน่เลย

บอกเลยว่าเสียงนี้นะต้อนรับข่าวน้องก๊อตเลย
เพราะดูซะก่อนเดินทางไปที่เกาะดอนสวรรค์
คุ้นกันไหมเกาะดอนสวรรค์เนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นของตำนานรักผาแดงนางไอ่

โด่งดังมากเลยคือทางด้านน้องก๊อตเนี่ยพร้อมกับคุณพ่อและคุณแม่นะคะ
เดินทางไปกราบไหว้องค์ปู่ศรีสุวรรณคราช
พร้อมกับขอพรขอโชคขอลาบด้วยนะคะ
ซึ่งหลังจากเสร็จพิธีแล้วก็ทำการจุดทูปเสี่ยงโชคอีก

เจ็ด
เก้า อ่า อะไรอะพลอย ศูนย์หรือหก ศูนย์หรือหกหรือเปล่า

ดูเป็นกลมนะฉันว่าเจ็ดเก้าศูนย์อะฉันว่าแล้ว
แต่ว่าถ้าเป็นหกข้างล่างมันสั้นไป

น่ารักจังเลยคนนี้บอกเลยว่า
หล่อทั้งเก่งงานรุมแน่นเวอร์

สูสีเบียดคู่มากับเชอรี่เราเลย

คืองี้นะคะล่าสุดเนี่ยน้องเต๋าเขาโพสต์ภาพ

สวัสดีวันจันทร์กับปลีกล้วยที่บ้านครับ
กล้วยป่าแบบนี้ทานได้ไหมครับ

ซึ่งก็มีแฟนเข้ามาคอมเมนต์เยอะเลยค่ะว่า
ทานได้ครับหลังจากนั้นค่ะทีมข่าวของเราก็ทักไปถามเต๋า
จ๊ะเต๋าบ้านเลขที่อะไรอะ เดี๋ยวไม่ได้ เดี๋ยว ทีมของข่าวของเรานอกจาก
จะเร็วแล้วนะ ไม่ไม่ได้สนใจว่ากล้วยพันธุ์อะไรหรือว่าเป็นยังไงกินได้ไม่ได้ คือเราเล่าข่าวกล้วย

เขาก็บอกว่าบ้านเลขที่เขาเนี่ย

ถ้าใครอยากตามเนี่ยสามารถตามได้เลย

ส่วนข่าวนี้คุณผู้ชมขออนุโมทนาสาธุด้วยนะคะ
คือเมื่อวานนี้ค่ะแม่ฮายของเราเนี่ยค่ะ
แม่ฮายอภพรแล้วก็พี่ก้าวอำพรแหวนเพชรค่ะ
ถือเลิกดีเมื่อวานนี้นะคะฟังให้ดีค่ะ
วันที่เก้าเดือนเจ็ดปีหกหก
เก้าศูนย์เจ็ดหกหก คนเขียนสคริปต์เนี่ยมันเหมือนเลขคู่เลขอะไรอย่างเงี้ยเลยเนาะ
ได้มาร่วมทำพิธีอันเชิญนะคะปู่แก้ววิสุทธิ์แสนมงคลนวนาคราชค่ะ
ของบริษัทชั้นเทพสิบแปดล้านชื่อบริษัทก็คือร่ำรวยมาก
โดยมีทีมงานผู้บริหารสายมูมาร่วมบุญในครั้งนี้เป็นจำนวนมากเลยนะคะ
อยากให้คุณผู้ชมดูภาพขององค์ปู่แก้ววิสุทธิแก้วมงคลนวรรณคราชองค์นี้ค่ะ
ตามภาพเลยนะคะมีความสวยสง่ามากนะคะซึ่งก็มีแฟนเข้ามาร่วมอนุโมทนา

โอ้โหสุดยอดเลยนะ ศูนย์เก้า
ศูนย์เจ็ดหกหก นั่นเองนะคะ

พี่แจ๊คจดแล้วศูนย์เก้าศูนย์เจ็ดหกหก
เมื่อวานนี้ต้องเป็นวันที่เลิกงามยามดีแน่